ไปที่สุรินทร์ชาวบ้านร่วมกันอัญเชิญตะเคียน
กว่าร้อยท่อนขึ้นมาจากอ่างเก็บน้ำ
ส่วนที่พิศนุโลกนะครับชาวบ้านก็แห่ร่วมขอโชคลาภจากแม่ตะเคียนเช่นเดียวกันนะครับ
ไปที่วัดยางเอนหมู่หกตำบลท่าโพอำเภอเมืองพิศนุโลกกันก่อนนะครับ
บรรดาชาวบ้านหลายร้อยคนรวมตัวกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วคุณแม่อยู่กันทั้งคืนแบบนี้นะครับ
เพื่อร่วมพิธีขอโชคลาภจากต้นตะเคียนที่บริเวณภายในวัด
หลังให้โชคชาวบ้านจากตัวเลขในบาทน้ำมนต์
จนเป็นที่สนใจของบรรดาคอหวยคอลอตเตอรี่ทั้งหลายนะครับ

พิธีครั้งนี้ร่างทรงใช้เทียนไขจุดไฟพร้อมสวดคาถา
แล้วก็หยดน้ำตาเทียนลงในบาดขนาดใหญ่ที่ใส่น้ำเตรียมไว้
โดยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีจึงเสร็จพิธี
ภายในบาดน้ำมนต์ปรากฏตัวเลขที่เกิดจากน้ำตาเทียน
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมว่ากันไปเลยนะว่าเป็นเลขอะไรนะครับ
แล้วแต่ใครจะเห็นแล้วกันนะครับ
ซึ่งบางคนอาจเห็นเป็นเลขอื่นนะฮะก็ขึ้นอยู่กับมุมมองกันแล้วกันนะครับ

ใช่มองไม่เหมือนกันเราก็ไม่แจ้งตัวเลขแล้วกันให้คุณผู้ชมเห็นเอาเอง
พูดดิฉันเห็นเป็นตัวอักษรด้วยซ้ำ

ส่วนชาวบ้านเสียงชัยหมู่ สิบสอง และชาวบ้านอาแวะหมู่ เก้า ตำบลบุกแกรงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์เนี่ย
เขาก็แห่กันนำเครื่องเส้นไปทำพิธีกราบไหว้
และอธิษฐานขอโชคลาภหาเลขเด็ดจากต้นตะเคียนกว่า หนึ่งร้อย ท่อนนะครับ
ที่ขุดพบขณะที่คนงานกำลังนำรถแบ็คโฮลขุดลอกโครงการปรับปรุงฟื้นฟูอ่างเก็บน้ำ
หนองตะแบงของเทศบาลตำบลบุแกรงเนื้อที่กว่าห้าไร่เนี่ยนะครับ
บางคนก็นำน้ำหอมแป้งฝุ่นแน่นอนไปทำพิธีปะพรมทาถูทาถูทั้งวันทั้งคืน
โดยเชิญพ่อพรามประจำหมู่บ้านทำพิธีก่อนชาวบ้านช่วยกันนำขึ้นมานะครับ
แล้วก็เตรียมสร้างสาราปูพื้นแล้วก็ทำแท่นวางต้นตะเคียน

ไว้ภายในวัดเทพไตรมิตรวราบราม

เนื่องจากเชื่อว่าเป็นต้นไม้ที่มีอายุหลายพันปี
เรื่องความเชื่อก็ยังผูกพันอยู่กับวิถีชีวิตของคนไทยอยู่นะครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามตัวเลขที่เด่นเด้งดัง